พระรูปหนึ่งขับรถกระบะตกลงไปในข้างทาง

ไปพบว่าอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนัก
แล้วก็ไปพบขวดเหล้าขาวตกอยู่ในรถหนึ่งขวด
ในลักษณะที่ถูกดื่มไปจนเกือบหมดแล้วเนี่ยนะคะ
สอบถามพระท่านสารภาพบอกว่า

ดีใจอะค่ะก็เลยไปดื่มฉลองกับญาติโยมจนเกิดอาการเมา
แล้วตอนนี้ถูกจับศึกเรียบร้อยแล้วไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรผมจะถ่ายไว้เป็นพยานว่าหลวงพ่อเขาค้นเนี่ยเขาค้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ

ครับ แต่ยอมรับว่าเป็นของเสีย
สาเหตุที่ดื่มเหล้าเนี่ยเพราะอะไรหลวงพ่อตอบได้ไหม เอาดีใจนะ

ฉลองได้ยศใหม่ หลวงพ่อคะหลวงพ่อ

คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ขณะตำรวจสภวัตแบกและอาสาสมัคร
เข้าไป ตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
แล้วยางแตกบนถนนชัยภูมิวัตแบก
พื้นที่ตำบลวะตะแบกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ

คนขับเป็นพระสงฆ์อยู่ในอาการมืนเมาอย่างหนักพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตรวจค้นภายในพบผ้าจีวอนแล้วก็ขวดเหล้าขาว
วางอยู่ข้างเบาะคนขับหนึ่งขวด
เจ้าหน้าที่เขาก็ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐาน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งของคืนวันที่ สามสิบ สิงหาคม
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่พบพระสงฆ์อายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเทพสถิตอยู่ในอาการมืนเมา
พูดจาไม่รู้เรื่องกลิ่นเหล้าในคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
ยืนขอความช่วยเหลืออยู่ข้างทาง
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบหน่อย
เจ้าหน้าที่ไปถึงสอบถามพระรูปนี้ก็รับสารภาพค่ะ
จะขับรถหลังจากดื่มเหล้ากับญาติโยมในอำเภอเทพสถิต
ฉลองที่รับสัญญาบัตรพัดยศใหม่

ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุทำไมรู้ไหมคุณ
ยกขวดเหล้าขึ้นมาดื่ม
จังหวะนั้นแหละรถก็เลยเสียหลักตกข้างทางรถยางแตก ค่ะ
ก็เลยโบกรถนะจอดรถแล้วก็โบกขอความช่วยเหลือจากญาติโยม

เจ้าหน้าที่ก็สอบถามเสร็จก็นำตัวพระรูปนี้เนี่ยนะคะ
ไปทำการให้เจ้าคณะตำบลเนี่ยนะคะทำการลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้รับพัดยศมาหมาดใหม่เลยเนอะ